เหมือน เหมือนผู้ใหญ่ที่เป็นเสาหลักของบ้าน ไม่อยู่อะแล้วมันเป็นการไม่อยู่แบบจะไม่กลับมาอีกแล้ว
เจกต์เนี้ยมันเป็นโปรเจกต์ที่ทุกคนมีส่วนร่วมได้
พอเรามาประชุมร่วมกันแล้วเราจะทำทุกอย่างตามที่เราถนัด
เป็นผู้แบบบันทึกเหตุการณ์สำคัญสำคัญของประเทศในแต่ละช่วงเวลา
หนังสือพิมพ์ก็ถนัดเล่าเรื่องผ่านภาพและตัวอักษรตามภาษาเขียน
ออนไลน์กับทีวีก็ถนัดการเล่าเรื่องด้วยภาพ
ด้วยวีดีโอด้วยคลิปวีดีโอ
ก็เลยออกมาเป็นหนังสือพิมพ์ที่มีแอปพลิเคชันใช้ร่วมกัน
ซึ่งในแอปพลิเคชันก็จะบันทึกพวกวิดีโอคลิปนะคะ
เสียง แกลเลอรี่ภาพ
คือเนื้อหาอื่นที่เราไม่สามารถจับใส่ลงในหนังสือพิมพ์ได้ครบทั้งหมด
เราก็หยิบมันมาเก็บเอาไว้บันทึกเอาไว้ในแอปพลิเคชัน
พระองค์ท่านมีมีพระปริชาสามารถมาก
มี มีโครงการพระราชดำริเยอะ
เรา ในเมื่อคอนเซปต์ของหนังสือพิมพ์และโปรเจกต์นี้
มันคือเรื่องของการบันทึกประวัติศาสตร์

เราก็อยากจะรวบรวมเรื่องราวให้ได้มากที่สุดให้ครบที่สุด

หรือว่าหยิบหนังสือพิมพ์นี้ขึ้นมาในมือ

ว่าความรู้สึกมันมาแหละ
ตั้งแต่วันที่สิบสามตุลาเนี่ยค่ะ

ภาษาเรียบเรียงให้สวย
ให้ให้สนุกสนานอย่างไรก็แล้วแต่
อย่างไรก็ตามในทุกหน้าทุกตัวอักษรทุกบรรทัศน

หน้ามันอาจจะมีความสนุกหรือเป็นเรื่องราว
น่ารักน่ารักแต่สุดท้ายแล้วมัน
มันก็น่ารักแล้วมันก็มีความอิ่มเอมด้วย

แต่มากไปกว่านั้นมันมันก็มันก็คือ

ด้วยความอาลัยอยู่ตลอดทุกหน้า
นิกว่าไม่ว่าใครหน่วยงานไหน
ก็ตามที่ทำเอกสาร
ไม่ว่าจะออกมาเป็นหนังสือพิมพ์
เป็นหนังสือหรือเป็นภาพ
เป็นโปสการ์ดเป็นสแตมปฏิทินทั้งหมดค่ะมัน
มันไม่ใช่เรื่องราวของของผู้จัดทำคนนั้นคนเดียวแน่นอน
เพราะว่าเนื้อหารูปภาพทุกอย่าง

เอกสารแต่ละชิ้นพวกนั้นนะมันคือ

มันเป็นของในหลวง
เพราะฉะนั้น มัน
มันเป็นมากกว่าหนังสือพิมพ์
มันเป็นเหมือนเอกสารบันทึกประวัติศาสตร์

แต่ละหน้ามันมีเรื่องราวที่มันไม่ซ้ำกันเลย
แล้วก็บางหน้าจะมีความ อ่านแล้วร้องไห้ หนักมาก
บางหน้าดูรูป

พระองค์ท่านก็ทรงมีไลฟ์สไตล์ที่ที่น่ารัก
แต่ถ้าถามว่าชอบหน้าไหนมากที่สุด

เพราะว่าเป็นหน้าที่รวบรวมพระราชดำรัส

ที่พระองค์ท่านประธานให้กับคนไทย

เหมือนเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับปี
อ่านแล้วแล้วก็ ใช้เนี่ยค่ะใช้ มือถือส่อง
มันก็คิดถึง
เพราะเหมือนมันเพิ่งผ่านปีใหม่มา

ขอสัญญาว่าจะทำ
หน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ในฐานะที่เป็นสื่อสารมวลชน
แล้วก็สามารถที่จะช่วยพัฒนาประเทศได้

ขอสัญญาว่าจะเป็นคนดีของประเทศไทยตลอดไป